แล้วก็หลายคนต้องปรับเปลี่ยนอาชีพกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุเรียนคำละสิบคำละสิบบาท

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเจ้าของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับ
ก็มีกลยุทธ์ในการขายทุเรียนออนไลน์

แต่พนักงานที่ว่าเป็นพนักงานชาย
จะน่าดูไหมฮะเดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะ ครับผม ครับ ครับผม เป็นเจ้าของทุเรียนหมอนทองคู่นี้เพียงพิมพ์ ซี เอฟ หมอนทองสามสองศูนย์อ่ารับไปเลยเป็นเจ้าของลูกนี้เพียงพิมพ์ ซี เอฟ หมอนทองสามสองศูนย์เฮ้ยมาแล้วเร็วมาก เมื่อกี้ใครเพียงไม่ทันมาเลย เป็นเจ้าของทุเรียนลูกนี้เพียงพิมพ์ ครับ ซี เอฟ หมอนทองสามเก้าศูนย์ราคาเดิมใครไม่เอาลูกเมื่อกี้เอาลูกนี้เลย

ซีเอฟหมอนทองสามสองศูนย์

แต่ว่าดูเข้าไปใต้หน้ากากนี่ฮะ

อันนี้เหมือนเขาเป็นการขายในออนไลน์นะครับ

ไลฟ์สดทุเรียนจันทบุรีนะครับ
ของนายอภิษักพดุงศิลป์อายุ สามสิบเก้า ปี
ในพื้นที่ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะฮะ

มาเป็นร้านขายทุเรียนหมอนทองและพวงมณี
ขายผ่านออนไลน์ให้จองกันในออนไลน์

ก็ใส่สายเดี่ยวซะเลยนะครับ
โดยคุณอภิษักพดุงศิลป์เจ้าของร้านก็เล่าให้ฟัง

ต้องปิดร้านแบบไม่มีกำหนดไม่มีรายได้
แล้วทีนี้พนักงานเขาก็เห็นใจ

ก็พนักงานยังต้องเลี้ยงชีพ

ทีนี้ครับก็พอไลฟ์สดขายผ่านเพจนะคุณ
ปรากฏว่าลูกค้าเข้ามามากนะฮะ
เข้ามาทั้งติดตามแล้วก็ซื้อทุเรียนเป็นจำนวนมาก

มีลูกค้าสั่งซื้อทุเรียนแล้วกว่าหนึ่งร้อยลูก
ในราคากิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท

ลดแล้วก็แจกให้กับลูกค้าอีกด้วย

ก็โพสต์ขายทุเรียนมิติใหม่

เพราะว่าขายเป็นคำเอานะฮะ
ำเงินเพียง๑๐บาทก็สามารถซื้อทุเรียนกินได้

หรือว่าคนอยากจะกินน้อย

อยากสัมผัสกับรสชาติทุเรียนนิดเดียวอะคุณ

อย่างผมเองผมกินได้ไม่ถึงภู
คุณกลัวจะแบบว่ากินเยอะแล้วแบบเดี๋ยวร้อนใช่ไหม
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอ้วนอะไรอย่างนี้หรอ

แต่บางทีมันเป็นอารมณ์อยาก

คือจะไปซื้อทุเรียนแบบแพงเป็นแบบร้อยแบบหลายร้อยเนี่ย

เอามาแบ่งให้คนในครอบครัวกินก็ไม่ค่อยมีคนแยกกันอยู่ช่วงนี้